ปกติเราส่งนี่บริเวณส่วนไหนได้บ้าง
ก็จริงๆเราส่งทั่วกรุงเทพอะนะคะ

ถ้าสั่งยี่สิบห้ากล่องขึ้นไปเราส่งให้ฟรีค่ะ

หมดเลยครับ ไม่รอนานหนึ่งแล้วก็สั่งได้ไม่จำกัด

โทรปุ๊บมารอหน้าร้านไม่เกินหนึ่งนาที

เล่าเส้นเป็นเรื่องมาแล้วจ้าทุกคน

แต่ก็เชื่อว่าแฟนรายการรักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิม
แล้วก็มีแต่จะเลิฟเพิ่มขึ้นทุกวันใช่ไหมล่ะ
อ้าวได้มาเจอกันทั้งทีแบบนี้

มีเรื่องเล่ามาให้ชมและชิมกันจนหายคิดถึง
ว่าแล้วก็ขอย้อนเรื่องราวกันสักหน่อยว่า
สัปดาห์ที่แล้วนักเล่าเส้นของเราพาไปเรียนรู้และอร่อยฟินกินหลากหลาย
บุญหว่อเวหรือขนมจีนซุปเนื้อสไตล์เวียดนาม
สูตรเก่าประจำตระกูลที่สืบทอดมาสู่รุ่นล้านที่ร้านตรงกิงอันนำ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสีเข้มด้วยกรรมวิธีหมักสมุนไพรกว่าสี่ชั่วโมง
เทคนิคดับข้าวเป็ดระดับตำนานที่สืบทอดมานานกว่า สามสิบ ปี ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกิ่งเพชร
และสุดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองกรุงเก่าใส่หมูกรอบอร่อยขั้นเทพที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบนายงกันมาแล้ว
ต่อด้วยก๋วยจับยวนร้อนๆกลิ่นหอมกลุ่นที่จะส่งฟรีทั่วโชคชัยสี่และไม่ต้องมีขั้นต่ำจากร้านจับยวนแม่พลอย
ปิดท้ายด้วยบะหมี่หมูแดงหมูกรอบที่ปรุงเร็วเสิร์ฟไวพร้อมส่งภายในหนึ่งนาทีจากร้านบะหมี่บ้านโป่งเจ๊แดง
เรียกว่าดูรายการจบแล้วก็กดโทรศัพท์กริ๊งครั้งไปสั่งมาส่งถึงหน้าบ้านกันได้เลย แต่ตอนนี้เฮียน็อตเขารอเราอยู่แล้ว
ไปพบกับนักเล่าเส้นของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับวันเสาร์แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงจะไม่อยากออกจากบ้านยิ่งอากาศแปรปรวนอย่างนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเนี่ยจะออกไปหาอะไรทานแต่ละทีเนี่ยก็ลำบากเหลือเกินครับวันนี้เราเลยหยิบเอาร้านเด็ดร้านดังในแต่ละย่านนะครับที่มีบริการส่ง Delivery ถึงบ้านคุณผู้ชมเนี่ยนำมาฝากกันนะครับเผื่อดูรายการจบแล้วอยากจะโทรไปสั่ง
ที่บ้านสบายใจ ก็สามารถสั่งได้ทั้งเช้าถึงเย็นเลยทีเดียวครับ วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ นักเล่าเส้นของเราพร้อมแล้วก็ถึงเวลาออกเดินทางกัน ร้านแรกของเราในวันนี้มุ่งหน้าไปที่ย่านสวนรื่นค่ะ แววๆมาว่าร้านนี้เป็นถึงร้านเก่าแก่ในตำนานซะด้วย รีบตามเฮียน็อตไปกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะครับเราเปิดประเดิมด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเก่าแก่นะครับ ที่เปิดมายาวนานกว่า
ธรรมดาอย่างแน่นอน และผู้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของร้านนี้ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก
กว่ากล่องนะครับพี่เอ๊ะ ปกติเราส่งนี่บริเวณส่วนไหนได้บ้าง ค่ะ
สั่งยี่สิบห้ากล่องขึ้นไปเราส่งให้ฟรีค่ะ ส่งค่ะ ก็รบกวนสั่งล่วงหน้าสักสองชั่วโมง ผมอยู่บางนาได้ส่งไหม แล้วการจัดส่งก็คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ ขั้นต่ำมีต้องสั่งไหมครับว่าเท่าไหร่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเกินระยะ ห้า กิโลเมตรเนี่ยยังไงเราคิดค่ารถลูกค้าอยู่แล้ว ที่เท่าไหร่ก็ส่งค่ะ อืมสั่งกล่องนึงก็ส่งเหรอ?
พี่น้องก็จะมาลงมือลงแรงช่วยกันลวกช่วยกันหยิบจับใส่ถุงใส่กล่อง
ที่ต้องใช้หลายแรงแข็งขันแบบนี้
ก็เพราะว่าออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวที่ต้องไปส่งแต่ละวันนั้นนะคะ

กว่ากล่องค่ะ ร้อยกว่ากล่องนะครับ
และเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องส่งต่อให้พี่ๆพลขับ
มารับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลารสเด็ดตำนานเจ้าเก่าแปดสิบปี
ไปส่งตามสถานที่ที่คุณลูกค้าสั่งมาให้ได้ทันเวลาพอดิบพอดีนั่นเองค่ะ

สามารถโทรสั่งเข้าที่ทางร้านได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ มีเบอร์ร้านโทรสั่งปั๊บ ภายในระยะเวลาถ้าเกิดใกล้ๆก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง แล้วเคยส่งไกลที่สุดเนี่ยขนาดไหน รังสิตก็ไป อ่าเราก็จะเฉพาะ ในกรุงเทพอย่างเดียวเนาะ เอาล่ะของดีขนาดนี้นะฮะตะกี้ส่งไปแล้วหนึ่งร้อยกล่องใช่ค่ะ รังสิตค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ กรุงเทพอย่างเดียว

แน่นอนว่าการมาที่ร้านกฤษณาแห่งนี้
ส่วนสำคัญที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะขาดไปไม่ได้เลย
ร้านนี้เขาจะมีอะไรเด็ดจนมียอดสั่งเป็นร้อยกล่องต่อวันแบบนี้

คือลูกชิ้นปลาปกติแหละไม่ได้ใส่อะไรถูกไหม
ใช่ค่ะของเราไม่ผสมแป้งค่ะเป็นเนื้อปลาล้วน

ปลากระพงปลาอินทรีปลาดาบค่ะสามตัว
ปลาแต่ละชนิดนี่มันให้ความรู้สึกแตกต่างกันยังไง
ตัวปลากระพงเนี่ยจะให้ความนุ่มค่ะ

ความหนึบเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของตัวปลาปลาดาบ

ก็คือว่าเอาปลานะคะมาบดแล้วก็เอาไปผสม
ใส่เครื่องตีใส่เครื่องปรุงค่ะ
แล้วก็ทำเอามาเป็นลูกแล้วก็ไปต้มน้ำร้อน

ก็จะมีน้ำตาลนะคะมีเกลือค่ะแล้วก็น้ำแข็งค่ะ

อ่าเพื่อรสชาติมันจะได้กลมกล่อม

คือเราจะทำเสร็จแล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงอันนี้
ตัว shelf life มันจะเก็บได้นานกว่า

จากว่าเราไม่ได้สารกันบูดมันจะเก็บได้นานกว่านี้ไม่ได้
ก็คือสำหรับลูกค้าที่มาที่ร้านแล้วก็อยากจะซื้อ

ที่ร้านจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะคะ

แล้วก็ตัวที่นี่ของร้านก็คือจะเป็นตัวเส้นปลา

ไม่เคยเห็นเส้นปลาที่มันบางขนาดนี้มาก่อนเลยอะ

ทำไมถึงทำให้บางอะปกติมันต้องหนาไม่ใช่เหรอ?

เราก็จะไปขึงเป็นแผ่นบาง

เออค่ะเส้นปลาของเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น

โอ้ตั้งแต่รุ่นอากงแล้วค่ะ
การทำให้มันบางอันนี้มันคงยากกว่าขั้นตอนปกติสิ
ค่ะมันก็ต้องขึงจนให้มันบาง
อันนี้คือไม่สามารถทำด้วยเครื่องได้เราต้องทำด้วยมือ handmade เท่านั้น

ใช่ค่ะ สุดยอดเส้นปลาบางเฉียบไม่เหมือนใครนี้
ต้องมีประสบการณ์เท่านั้นนะคะถึงจะทำได้
ซึ่งที่ร้านกฤษณาเขาทำแบบนี้มานานกว่าแปดสิบปีแล้วล่ะจ้า
โดยเนื้อปลาที่นำเอามาใช้ทำเส้นปลาก็ต้องเป็นเนื้อปลาล้วนไม่ผสมแป้ง
นำมาตีให้ละเอียดและเหนียวก่อนจะนำมารีดรีดรีดแล้วก็รีด
จากนั้นตัดเป็นเส้นด้วยมืออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ใครอยากรู้ว่าสัมผัสสุดกรุบกรอบของเส้นปลานี้จะเป็นยังไง
ให้รีบไปทานกันนะคะเพราะเขาทำแค่วันละสิบกิโลกรัมเท่านั้น
ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ
อันนี้คือพระเอกของร้านเลยมาต้องทานเลย
ค่ะ นะฮะเส้นปลาเอามาดูน้ำซุปกันบ้างดีกว่าน้ำซุปนี่เราใส่อะไรบ้างครับ
น้ำซุปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำซุปต้มลูกชิ้นนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็มาต้มเป็นน้ำซุปเพราะว่าวันหนึ่งเราทำลูกชิ้นเนี่ยประมาณร้อยกว่าโล

ไอ้ที่ทำให้ร้านกิจสนาเนี่ยขายดิบขายดีส่งกันเป็นทีร้อยร้อยกล่องเนี่ย
ขอลองชิมแล้วกัน มาต้องทานเส้นปลาเส้นปลาลูกชิ้นรวมทั้งหมดเลยหนึ่งที่ครับผม ได้ค่ะ ค่ะโอ้ยตายแล้วทำไมถึงได้น่าทานขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
แบบนี้คงต้องขอตัวไปหาอะไรทานรองท้องก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะคะ